เป็นการสั่งคดีตามสำนวน
นะครับในในกรอบสำนวน
ไม่มีเรื่องอื่นทั้งสิ้น
ซึ่งเป็นคดีที่มาตามระบบ
นะครับเป็นคดีทั่วไปนะครับ ไม่
ไม่ใช่ไปหยิบสำนวนมาสั่งอะไรทั้งสิ้นครับ
ถ้า ได้พยานหลักฐานใหม่ที่สามารถให้ศาลลงโทษได้เนี่ย
ก็ส่งมาที่อัยการได้อีกนะครับ
แล้วก็พิจารณากลับคำสั่งได้อีก
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันยังยังต้องเป็นคดีนี้อยู่นะคะ
แต่ว่าคงจะค่อยกระจ่างแล้วก็จางไปแล้วนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะเป็นการทำงานของชุดที่จะนำไปสู่การสั่งคดีจริงในรอบใหม่นะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคดีนี้จะต้องสั่งไม่ฟ้องอยู่อีกหรือนะคะ
วันนี้การประชุมของกรรมาธิการสภาเนี่ยนะคะหลายท่านที่สำคัญสำคัญไปหมดเลยนะคะ
เรียนขออนุญาตไม่ไม่นับตัวทนายของคุณวรยุทธ์เพราะเอาตรงไปตรงมาก็คือว่า
คือเขาเขารับงานใครเขาก็ต้องทำเพื่อเป้าหมายตามงานที่รับมานะคะ
เพราะฉะนั้นการจะไปเอาจากเอกชนเนี่ยก็อาจจะอาจจะลำบากเล็กน้อยนะคะ
อาจจะหาเหตุผลดันลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าจะเป็นคนที่สังกัดหน่วยงานของรัฐในกระบวนการยุติธรรมอันนี้เต็มที่ค่ะ
เพราะว่าเราย่อมตั้งคำถามได้ว่ามาตรฐานการใช้กระบวนการยุติธรรมในสังคมตกลงหลังจากนี้จะเอาอย่างไร
แล้วก็มาตรฐานที่ใช้มาตลอดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคดีหรือเปล่านะคะ
วันนี้ท่านที่สำคัญที่สุดท่านหนึ่งแล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการก่อนก็คือรองเนตรนาคสุขนะคะ
รองอายการสูงสุดที่มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีนี้นะคะ
ซึ่งเรียนสรุปความให้คุณผู้ชมฟังก็แล้วกันนะคะสรุปความคร่าวก็คือว่าท่านสั่งไปตามสำนวนที่มา ตามกระดาษนะคะ
ก็คือมาแบบนี้ก็สั่งแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการให้ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเนี่ยส่วนใหญ่คนที่อธิบายที่ไม่น้อยไปกว่ากันเป็นเลขาของตัวรองรองอัยการนะคะ
ซึ่งนอกเหนือจากท่านนี้แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่สำคัญแล้วคนก็รอก็คือพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์นะคะ
จะตั้งคำถามได้หลายอย่างจากจากการอธิบายของพันธบทเอกธนสิทธิ์นะคะ
คือหนึ่งท่านพยายามจะอธิบายว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ในจังหวะที่มีการเปลี่ยนตัวเลขจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ
คำอธิบายก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ใหญ่พาอาจารย์สายประสิทธิ์มาแล้วก็ให้ทฤษฎีนี้ในการคิดตัวเลข
เรียกว่าเป็นวิธีคิดใหม่หรือทฤษฎีใหม่เนี่ยไม่แน่ใจควรใช้คำไหนนะคะ
แล้วก็คิดตัวเลขออกมาเป็นแบบนั้นซึ่งท่านก็บอกว่าเวลาค่อนข้างกระชัน
ก็เลยทำให้ตัวเลขที่คิดออกไปก็เป็นไปตามนั้น
แต่ว่าหลังจากนั้นตัวเองก็มาคิดตัวเลขอีกครั้ง
แล้วก็เห็นได้ว่าสูตรที่ได้จากอาจารย์สายประสิทธิ์นั้นมันผิด
ก็เลยพยายามจะไปชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาคือก็ตามลำดับชั้นแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนะคะ
แต่ว่าในส่วนของคดีที่มันเกี่ยวเนื่องกับความเร็วเนี่ยมันหมดอายุความนั่นเป็นนั่นเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ
ก็เลยทำให้ไม่ได้มีการแก้ตัวเลขแต่ท่านก็บอกว่าจริงตัวเองก็ถูกเรียกไปในในชั้นอื่นของคดีนี้
แต่ยังไม่ทันจะได้เข้าไปให้ข้อมูลแล้วก็บอกว่าตัวเองก็พยายามจะไปแก้ไขตัวเลขตั้งแต่ก่อนหน้านี้
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นข่าวนะคะจนกระทั่งมันมาเป็นข่าวอีกครั้งก็คือข่าวนี้ดัง
แล้วก็ตัวเองมากลับตัวเลขเป็น๑๗๗เหมือนเดิม
คือเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะอธิบายว่าจริงมันมีมันมีก่อนหน้านี้แล้วที่พยายามจะไปกลับตัวเลข
เพื่อบอกว่าเจ็ดสิบเก้าที่คิดโดยสูตรของอาจารย์สายประสิทธิ์มันผิดนะคะ
แต่มันไม่ถูกบันทึกไว้แล้วมันก็ไม่เป็นข่าวนะคะอันนี้เอาแบบแฟร์ก็คือต้องรับฟังนะคะ
ซึ่งมันทำให้มีคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเราจะสงสัยกระบวนการที่ได้ตัวเลขต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้องสงสัยพันธบทเอกธนสิทธิ์คนเดียวจริงหรือนะคะ
ฉันเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าคดีนี้มีตัวละครลับอีกพอสมควรที่อาจจะไม่ได้อยู่ในการสอบสวน
หรืออาจจะอยู่แต่ไม่ถูกระบุในการสอบสวนของชุดตรวจสอบใดเลยก็ได้
วันนี้นะคะในอีกชุดหนึ่งก็คือ คณะกรรมการของตำรวจนะคะที่มีการตั้งสอบขึ้นมาใช้เวลาสิบกว่าวันค่ะ
แล้วก็มีข้อสรุปออกมาว่าตำรวจคงมีการถูกลงโทษเนี่ยอีกเป็นสิบนายนะคะ
แล้วก็ในระดับยศที่สำคัญสำคัญพอสมควรในขณะที่พันธบทเอกธนสิทธิ์ก็คงจะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ต้องโดนตรวจสอบอย่างหนักนั้นเช่นเดียวกัน
เรียนขอตั้งคำถามไว้ก่อนเข้ารายการเรานะคะ
ก็คือว่าตกลงแล้วถ้าจะมีการลงโทษตำรวจที่เกี่ยวข้องกับสำนวนจริง
คำถามของดิฉันแทนประชาชนก็คือว่าจะไปถึงทุกคนจริงหรือนะคะ
จะไปถึงทุกคนจริงหรือหรือเฉพาะคนที่คิดว่าสามารถลงโทษได้เท่านั้น
นี่เป็นคำถามฝากไว้ในรายการเราวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่
ก็คือประเด็นเรื่องสารเสพติดค่ะวันนี้เราจะคุยกับอาจารย์ออสนะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีและเป็นประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์
มหาบัณฑิตสาขานิติวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์สวัสดีค่ะอาจารย์

อาจารย์วันนี้ในสภาส่วนใหญ่เขาก็เน้นความเร็วสองสัปดาห์แล้ว

แต่วันนี้ที่อาจารย์ออสไปแน่นอนต้องเป็นเรื่องของเคมีสารเคมี

เราเรียกสารโคเคนได้ยังคะเราเรียกสารโคเคนในข่าวได้ยังคะ

แล้วก็สารที่เกิดจากโคเคนนะครับ
วันนี้อาจารย์ออสก็ไปพบคณะกรรมการที่ชื่อว่าคณะคณะทำงานตรวจสอบการดำเนินงาน
คดีขององค์กรและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
โดยมีท่านวิสิตวิสิตสราชนะครับก็เป็นประธานนะครับ
ประเด็นที่ถูกซักถามมากที่สุดก็คือเรื่องของโคเคน นะครับ
แล้วก็เรื่องของของมึนเมาที่เสพก่อนเสพหลัง นะครับ ค่ะ
แล้วก็ขอความเห็นทางวิชาการนะครับ
ก่อนที่ ตบท้ายก็มาพูดเรื่องความเร็วของรถนิดหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการ ทาบเชิญในการเป็นพยานที่จะต่อสู้ในชั้นศาลนะครับ
อาจารย์จะต้องเข้าไปใน สอบใหม่นี้ด้วยเหรอคะอ่าผมยินดีครับ
อ่าผมยินดีนะฮะยินดีที่ที่จะเข้าไปในประเด็นนี้นะครับ
ประเด็นที่คาดว่าจะมีการสั่งฟ้องใหม่ก็คือ
ยาเสพติดให้โทษมีครอบครองนะครับสารเสพติดประเภทสองก็คือโคเคน
แต่การตรวจเจอในเลือดของคุณบอสตั้งแต่ วันที่เกิดเหตุ
หลังจากที่เขา ชนแล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ออกมาสักประมาณบ่ายแก่
ก็มีการตรวจเลือดโรงพยาบาลรามาที่ตรวจ
เป็นการตรวจแบบหวานแหนะครับหวานแหก็คือเจอสารอะไรเนี่ยเอาหมดเลย
ผลของโรงพยาบาลรามาก็เขาบอกว่าเขาเจอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่มีการให้สัมภาษณ์บอกว่า
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับที่อาจารย์ว่าจะตั้งคำถามที่พูดในคณะกรรมการวันนี้บอกว่า
งั้นคุณลองตรวจให้เจอแป้งในเลือดให้ผมดูหน่อย
อาจารย์หมายถึงว่าคืออย่าคิดว่าอะไรอยู่ข้างนอกร่างกายพอเข้าไปแล้วต้องเจอเป็นตัวนั้นใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
เราจะให้ดูให้กล้องมาที่จอนิดหนึ่งนะครับ
นี่คือเมตาบริซึมของโคเคนตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย

ก็คือจากโคเคนตัวเนี้ยนะฮะส่วนโมเลกุลตัวเนี้ย ค่ะ
เวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะให้ตัวหลักก็คือ
โดยที่ตัวเนี้ยจะให้เยอะที่สุดปรากฏว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ย
ตรวจเจอตัวนี้ตัวแรกเลย ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวแทนของโคเคน
มาจากโคเคนเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นแย้งเดี๋ยวอาจารย์
จะค่อยค่อยอธิบายค่ะนะครับแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ในเลือดของคุณบอสเนี่ยเจอสารอีกตัวหนึ่งอาจารย์ใช้ออสใช้
เอกสารตรวจของโรงพยาบาลรามานะครับก็คือสารหมายเลขสามโอเคนะครับ
กินเหล้าพร้อมกับโคเคนแล้วมันจะทำปฏิกิริยากันค่ะในระหว่างที่ร่างกายกำลังย่อยเผาผ่านไปเนี่ย
ถ้าเป็นโคเคนกับอย่างอื่นมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
ถูกต้องครับโคเคนมันจะเป็นผงสีขาวก็คือเขาเสพนะครับทีนี้เนี่ยมาดูเหตุเกิดที่บ้านเนี่ยนะครับ
ตอนที่ออกมาแล้วก็ตรวจเจอเนี่ยปรากฏว่าตำรวจมีศักยภาพในการตรวจครั้งแรก
ก็คือตรวจแอลกอฮอล์ปรากฏว่าแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอย่างไรก็เยอะกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ก็มีแม่บ้านออกมารับสารภาพบอกว่าคุณบอสอ่ารู้สึกเครียดเลยดื่มแอลกอฮอล์ อ่า
แต่แม่บ้านไม่ได้บอกว่าเสพโคเคน อาจารย์หมายความว่าไงกำลังจะจะบอกว่าอะไรคะเนี่ย
ก็คือเขาบอกเขาบอกว่าคุณบอสกินเหล้าเพราะเครียด
แต่ไม่ได้บอกว่าเสพโคเคนแต่สารที่เจอจากการกินเหล้าเนี่ย
ไม่ใช่สารที่ตำรวจตรวจนะครับตำรวจตรวจเจอแอลกอฮอล์ หกสิบสี่จุดหกแปด
เลยเอาแม่บ้านมาหักล้างตรงนี้ไงฮะ ว่า หกสิบสี่จุดหกแปด ที่เจอเนี่ย อืม
เกิดจากเขากินเหล้าหลังชนอืมแต่เพราะเอิญสิ่งที่เจอในเลือดมันคือ
โคคาเอทิลีนครับ คือกินเหล้าพร้อมเสพโคเคน
นั่นคือมันต้องก่อนที่จะเข้าบ้านหรือก่อนที่แม่บ้านจะเห็น
แม่บ้านไม่เห็นหรือยังไงหรือถ้าแม่บ้านเห็นว่าเสพโคเคนด้วย
ก็โดนข้อหามีโคเคนในครอบครองอยู่ดีเข้าใจไหมฮะ
อาจารย์กำลังจะหมายความว่าการที่เจอสาร
คือมันมีออกมาสี่ตัวนะมันมีออกมาสี่ตัวแต่มันมีสองตัวที่สำคัญเนี่ยนะคะ
และอาจารย์ออสกำลังพูดถึงหนึ่งในสองตัวที่มันเป็นโคเคน
ร่วมกับแอลกอฮอล์ทีนี้อาจารย์ออสเลยมาลงที่แอลกอฮอล
เพราะแอลกอฮอลมันมีประเด็นเรื่องเมาแล้วขับด้วย ใช่ฮะ
ทีนี้อาจารย์ออสก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันมีสารที่ตรวจเจอว่าเป็นโคเคน
แอลกอฮอลผสมกันในร่างกายครับ
ก็เลยตั้งคำถามว่าแอลกอฮอล์มีหลังขับจริงหรือเปล่าอย่างนี้เหรอคะ
คือแอลกอฮอล์หลังขับเฉยเนี่ยจะไม่เกิดสาร
ซี อี โคคาเอทิลีน เพราะฉะนั้นมาเลยอนุมานจากการตรวจเลือดได้ว่าแอลกอฮอล์กับโคเคนอาจจะมาตั้งแต่ก่อน
มันไปเจอกันตั้งแต่ก่อนอุบัติเหตุ ทีนี้เรียนเรียนลองลองแย้งนะเรียนแย้งแทนเลยนะคะ
อาจารย์แต่แม่บ้านก็รู้แค่เอาน้ำแข็งไปให้รู้ว่าดื่มดื่มแอลกอฮอลดื่มเหล้าเนี่ยนะคะ
อาจจะไม่รู้ตอนนั้นหรือเปล่าเขาเวลาเวลาคนเขาจะเสพเขาไม่บอกทุกคนหรอกค่ะ
อ่าผมไม่รู้แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยก็คือขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อ่า
นะครับหลักฐานทางจะเล่าเกินก่อนนะครับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีทั้งตัวแข็งและตัวอ่อน
ตัวอ่อนที่สุดก็คือกล้องวงจรปิดแย้งได้เช่นกรณีน้องเต้น้องโจ้แทงน้องเต้
ที่หลุดแล้วก็คุณพ่อกระโดดตึกเนี่ยก็คือมาจากกล้องวงจรปิด นั่นคือหลุดได้
แต่ที่แย้งไม่ได้ก็คือเคมีที่ตรวจในเลือดพวกนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
หนีไม่ได้หนีไม่ได้เลยอ่าการกินเหล้าเนี่ยมันก็ต้องเจอเฉพาะเหล้าอืม
นะครับแล้วก็เขาก็มาแย้งว่าเขากินหลังหลังชนก็คือเขาเจอหกสิบสี่จุดหกแปด
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คือแม่บ้านพยายามจะบอกแต่เพราะเอิญคุณหมอรามาเจอ
นี่คือโคคาเอทิลีนหรือ ซี อี คือกินเหล้าพร้อมเสพโคเคน
แสดงว่าแม่บ้านไม่ได้บอกว่าเสพโคเคนแล้วประเด็นนี้ไม่มีในสำนวนไม่มีอะไรเลย
แต่มันโผล่ในหลักฐานของโรงพยาบาลรามาเพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานที่บอกว่า
เขาเสพโคเคนพร้อมกับกินเหล้ามาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าบ้าน
นะครับจะชนหรือก่อนชนอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะมีเรื่องของอายุ
ก็คือ half life ที่มันอยู่ในร่างกาย ตัวนี้คำนวณกลับได้
วันนี้อาจารย์น็อตถูกซักอย่างหนักในเรื่องนี้จากคณะ ทำงานตรวจสอบการดำเนิน
งานขององค์กรและบุคคลอื่นที่เกี่ยวกับคดีเพราะเขากำลังจะฟื้น
เรื่องนี้เรื่องโคเคน อาจารย์มันจะกลับไปตรวจหาได้ยังไงว่า
ไอ้เจ้าสารตัวนี้ที่เกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์มันมาก่อนหรือหลังอุบัติเหตุ
มันจะโอ้โหเรื่องมันเกือบแปดปีแล้วนะคะไม่ครับมันมีวารสาร
ก็คือตอนนี้เนี่ยข้อมูลของโรงพยาบาลรามาธิบดีตรวจเนี่ยเจอแน่นอน
นะครับเจอแล้วก็วันเวลานอที่ตรวจบอกชัดเจน วันเวลานอที่ชนบอกชัดเจน
เพราะฉะนั้นเรารู้เวลาครับตั้งแต่ชนมาถึงตรวจเรารู้เวลาอืม
และเรารู้ว่าสารตัวนี้มันจะอยู่ในร่างกายได้นานเท่าไหร่หลังจากเสพ
มันก็จะค่อมกลับไปถึงก่อนชน อ๋อเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะจะเตรียมไว้บอกว่า
แม่บ้านไม่เห็นเสพโคเคนเลยนะคะเห็นดื่มแต่เหล้าอันนี้มันอันนี้มันสามารถโดนโต้แย้งได้
ฟังไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่าเพราะว่าค่าของสารมันจะบอกเองว่า มันมีโคเคน
มันถูกใช้เมื่อไหร่ถูกไหมคะคือมันคือโคเคนกับแอลกอฮอลมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันใช้คำไม่ถูกเหมือนเรียกทอนทอนกลับไปเพื่อบอกใช่ไหมคะปริมาณที่พบเนี่ย ใช่ฮะ
อ่า แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่โรงพยาบาลรามาตรวจนะครับโรงพยาบาลรามาก็แจ้งผลมาที่ทางตำรวจแบบง่ายๆเลยบอกว่า

บี อี ก็คือเกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายของโคเคน ค่ะ
ซึ่งบีอีนี่เป็นสารเสพติดให้โทษประเภทสองและเขาก็ให้ความเห็นด้วยนะครับ
แต่พอส่งมาให้โรงพยาบาลตำรวจอืมนะครับส่งมาให้ตำรวจก่อนอ่า
นักงานสอบสวนขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลตำรวจ นะฮะ ค่ะ
ในเอกสารตัวนี้โอเคนะครับตัวนี้นะถ้าขึ้นจอได้ขึ้นเลย
ตัวนี้นะครับในข้อสองข้อสามเนี่ยที่โรงพยาบาลตำรวจส่งมานะครับ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมอ่านประโยคหลังก่อนนะฮะ เป็นสารที่เกิดจากการเสพโคเคนนะฮะ
ตามพรบยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เผอิญแทรก wording หนึ่งขึ้นมา
ก็เหมือนที่อาจารย์น็อตพยายามจะบอกว่าน้ำตาลในเลือดมันไม่ใช่แป้งไงฮะ
แต่คุณ โซยแป้งมาก่อนแล้วมันมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทีหลังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหนีไม่พ้นหรอก
มันไม่ใช่โคเคนไงฮะเขาก็เลยตำรวจเลยบอกว่ามันไม่ใช่สารเสพติด
แต่ต้นตอมันมาจากสารเสพติดค่ะมันก็เลยจะหาทางออกกันตรงนี้ค่ะ
นะครับทีนี้มาดูนะฮะโคคาเอทิลีนไม่จัดเป็นยาเสพติดโทษ
แต่ว่าเกิดจากเมตาบอลิซึมที่เกิดจากร่างกายเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์
เนี่ยเขาจะบอกในข้อที่สี่ค่ะนะครับเขาจะบอกเลยว่าเนี่ยนะฮะ
เบนโซอิลเอ็กโคไนเนี่ยจะอยู่ในร่างกายได้นานถึงยี่สิบถึงสี่สิบชั่วโมง ก็คือ บี
นะฮะก็คือเสพโคเคนเพียวๆเนี่ยที่ไม่ได้กินเหล้าเนี่ย มันจะอยู่ ค่ะ
ได้นะครับแต่ว่ามันจะเริ่มสลายตัวเมื่อประมาณแปดชั่วโมง
แต่พอหน้าหลังเห็นไหมฮะเนี่ยเราต้องอ่านเอกสารตรงนี้ให้ชัดหน้าหลัง
ที่บอกว่า ซี อี ก็คือพระเอกเนี่ยโคคาเอทิลีนที่เกิดจากการกินโคเคนร่วมกับเหล้าเนี่ย
มันจะอยู่ในร่างกายได้ประมาณสิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมง อืมอืม
ง่ายแม่บ้านบอกว่าเขากินแต่เหล้า มันก็ต้องเจอแต่เหล้า
แล้วเจอแน่นอนครับ หกสิบสี่จุดหกแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่เพราะเอิญหมอและโรงพยาบาลตำรวจ confirm ตรงกันบอกว่าเจอโคคาเอทิลีน
คือกินเหล้าพร้อมโคเคนอืมและนับย้อนหลังไปอีกสิบชั่วโมงครับอืม
เขาชนตีห้าถูกจับตรวจตอนบ่ายแก่ก็มันเจ็ด
ก่อนหน้านั้นมันก็คือสิบชั่วโมงไงฮะ อาจารย์จะบอกว่าจริงจริงแล้วตัวเอกสารเนี่ย
มันมันอธิบายตัวเองอยู่แล้วว่าโคเคนมาเมื่อไหร่แอลกอฮอลมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
มันชัดเจนครับโดยเฉพาะตัวโคคาเอทิลีนแต่ว่านี่คือนิติวิทยาศาสตร์ที่มีน้ำหนัก
อย่างมาก นะครับก็เลยพยายามเอาออก แค่เสพก็คือประมาทแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันเรื่องความเร็วเลย อาจารย์เดี๋ยวขอขอความรู้หน่อยนะคะ
แอลกอฮอลเราเรานึกออกมันใกล้ตัวนะคะโคเคนเนี่ยมันอย่างสมมุติแอลกอฮอลคนเมา
หรือคนกลุ่มเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจใช่ไหมคะเรียนก็ขอความรู้นักวิชาการมานั่นแหละว่า
สมมุตินะคะคนเราเวลาดื่มแอลกอฮอลเข้าไปเนี่ยพอมันมึนมันกึ่มมากน้อยแล้วแต่
แต่มันจะมีผลแน่ต่อการตัดสินใจสมมุติขับรถอยู่จะแตะเบรก
คือมันมีผลต่อเสี้ยววินาทีของการ เอาเท้าไปแตะเบรกการตัดสินใจไปแตะเบรก
อันนี้แอลกอฮอล์ คำถามคือสมมติมีโคเคนโคเคนมีผลแบบนี้ไหมคะ ครับ
โคเคนนี่คือกดประสาทส่วนกลางนะครับก็เสริมกันก็คือสร้างจินตนาการ นะครับ
พูดง่ายๆก็คือจะมีความกล้ามากเป็นปกติ แต่เราจะบอกนะครับ
คาร์บอน Kevlar แข็งกว่าเหล็ก ด้านในเป็นอลูมิเนียม alloy high pressure
มีความแข็งแกร่งมากสภาพยับขนาดนั้นผมถามว่าวิ่งต่ำกว่าแปดสิบแล้วครับ
อันนี้ประเด็นแรกก่อนนะครับอันที่สองเหมือนอาจารย์น็อตขับรถไปชนคนเนี่ย
น้อยจะมีอารมณ์มานั่งกินเหล้าเหรอนะฮะโอ้เสียใจชนคนกินเหล้าปั๊บปั๊บปั๊บ
แล้วเปิดตรวจมาเจอโคเคนด้วยนะครับประเด็นที่สามรถคันนี้จานเบรกนะครับ
เป็นจานเบรกระบบเบรกเซรามิก จานเบรก สามสิบเก้าจุดแปด เซน
จานหน้านะฮะจานหลังเนี่ยสามสิบหกเซนนะครับความใหญ่ของจานเบรกอ่า
มันขับเคลื่อนสี่ล้อ จานเบรกใหญ่มากมากนะครับ ค่ะ
แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์หก pot คือตัวหนีบอะหนีบจานอะ นะฮะ
ขับเจ็ดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบหกกระทืบเบาเบาหยุดได้ภายในสิบเมตร อ๋อ
โอเคนะฮะอันนี้ลากไปร้อยกว่าเมตรไม่ใช่ละแล้วตามหลัก
นิติวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความเร็วรถนะครับถ้าชนแบบช้า
คนจะกระเด็นไปด้านหน้า แต่ถ้าชนด้วยความเร็ว
คนจะกระเด็นมาด้านหลังกระจกแตก นะครับตาในสิบตาใน
สิบยังติดอยู่ที่ที่ปัดน้ำฝนนะครับอืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องของความเป็นธรรม นะครับคุณต้องส่งขึ้นไปให้ศาลตัดสิน
ไม่ใช่คุณมาตัดสินเอง อาจารย์เดี๋ยวดิฉันพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่
ตำรวจไปให้ข้อมูลกับกรรมธิการตำรวจจำได้ใช่ไหมคะแล้วมันก็มีประเด็นว่า
เนี่ยมันมีมันมีคำพูดแบบนี้จริงนะคะไม่ใช่อยู่ดีตำรวจก็อ้างนะคะคือ
มันมีจริงเราฟังว่าเฮ้ยรักษาฟันด้วยโคเคนมันฟังไม่ขึ้นใช่
แต่ว่าก็ก็วงเล็บไว้หน่อยนะคะว่าตำรวจไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง
ทันตกรรมเรื่องทำฟันนะคะทีนี้พอมีคนเชี่ยวชาญมาพูดให้
การแบบนี้คำถามคือแล้วมันมีคำอธิบายอื่นในวงการหมอฟัน
กันเองไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราจะต้องพูดกันหลังจากนี้นอกเหนือจาก
ความเร็วของรถแล้วเนี่ยนะคะก็คือการพูดถึงสารที่อยู่
ในร่างกายของคุณวรยุทธ์นะคะซึ่ง ตอนที่ตำรวจไปให้ข้อมูล
มันก็เลยเป็นประเด็นเรื่องของมีโคเคนจากการรักษาฟันใช่ไหม
ตอนนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใน
แวดวงทันตกรรมเองเป็นคุณหมอฟันเองนะคะหรือว่าคนที่
ที่อธิบายได้ทุกคนเสียงไปทางเดียวกันว่ามันเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าถ้าอิงตามเอกสารที่มีการพูดถึงการให้การและที่ตำรวจให้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
คือมันก็มีการพูดถึงเรื่องนี้จริงดิฉันจะถามกันกับอุปนายกคนที่หนึ่งทันตแพทยสภานะคะ
ทันตแพทย์พระเด็จตั้งงามสกุลค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีครับ ค่ะ
คุณหมอคะตั้งแต่ที่มีประเด็นว่าโคเคนรักษาฟันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่รักษาฟันของคุณวรยุทธ์
หรือว่าเป็นคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับการทำเอกสารเพื่อใช้ในคดีนี้จากการตรวจ สารเคมีในร่างกายเนี่ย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

ที่พูดถึง สารสังเคราะห์ของสารจากกระบวนการแพทย์เช่นใช้ยาลดความเจ็บปวด
อันนี้เป็นตัวอย่างแรกตัวอย่างที่สองคืออาจทำให้เกิดผลลวงในการตรวจเลือด
คืออันนี้เคยมีเข้าหูคุณหมอบ้างไหมคะในฐานะอุปนายก
ว่าเนี่ยมันมีเรื่องนี้จริงในคดีนี้ค่ะ
ค่ะยังไงก็ตามแต่มันไม่สามารถทำให้เกิดผลรูป
ผลลวงที่เป็นบวกกับโคเคนได้ อันนี้เราทราบในใจ
แต่ผมกำลังคิดว่า คำถามที่ถามในวันนั้นเนี่ย

มันทำให้คุณหมอเขาตอบอะไรไปเนี่ย
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยอันนี้เป็นไปได้

ทำให้เกิดเป็นผลลวงแบบอื่นได้หรือไม่

ถ้าไปตรวจอาจจะเกิดผลลวง เป็นบวก กับสารตัวอื่น

หรือถ้าตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าสารอื่นที่ได้รับเข้าไป
จะกลายเป็นทำให้เกิดเป็นผลบวกที่เป็นรวมกับโคเคนได้หรือไม่
ถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็ต้องตอบว่าใช่มันเป็นไปได้ว่าจะเกิดผลบวกลวง
คือเราไม่มีองค์ความรู้ที่จะไปบอกว่าสารใดๆในโลกจะไม่เกิดผลบวกเป็นลวงนึกออกไหม
เข้าใจค่ะเพราะคือแม้แต่เราก็ไม่ทราบบทสนทนานะคะ
เพราะว่ามันเป็นเอกสารแค่สรุปความออกมาว่าใครให้การใจความสำคัญว่าอย่างไร
แต่ทีนี้ในในส่วนของทันตแพทยสภาค่ะคุณหมอค่ะคือหลังจากนี้คือก็ไม่จำเป็นต้องเรียก
หมอฟันท่านใดหรือว่าต้องมีเอกสารชี้แจงใดแล้วใช่ไหมคะคือประเด็นนี้ควรจะจบแล้ว
ตั้งแต่สักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมคะ อ่า แล้วก็เนี่ย เชิญค่ะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ยกเว้นว่าคุณหมอท่านเนี่ยไปให้
ไปให้ความเห็นที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่านะฮะ การรักษาเนี่ยไม่เป็นไปเป็นไปตามมาตรฐานอย่างเงี้ย
เราก็จะเรียก มาคุยนะครับ ค่ะ อ่า คุณหมอคะคดีนี้เนี่ยในส่วนของทันตแพทยสภาเนี่ยคุยกันบ้างไหมคะว่า
เรื่องนี้จะเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนการทำงานของหมอฟันทั่วประเทศยังไงบ้างคะในในในส่วนของกรณีนี้ค่ะ
ไม่ไม่คือคือเรายังไม่เข้าไปถึงจุดนี้ฮะ เรา เพียงแต่ว่าเรามองว่า มีการใช้มีการใช้ อะไรอะ คำบอกเล่าคำอ้างอิงของผู้ที่เป็นแพทย์ ค่ะ
แล้วเกือบจะทำให้รูปคดีมันเปลี่ยน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ทุกฝ่ายได้ออกมาชี้ในความเห็นที่ ไปในทางเดียวกันว่า
ยาที่ใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอะม็อกซิซิลินหรือเมพิวาเคนที่เป็นยาชาเนี่ย
ไม่สามารถทำให้เกิดเป็นผลบวกลวงได้ ผมผมเสนอแนะอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายังไม่มีข้อยุติเนี่ยอืม ค่ะ
ทันตแพทย์ หรือ หรือเภสัชยสภา
เภสัชสภา นะเภสัชสภานี่จะรู้ชัดเลยฮะเพราะเขาเป็นเป็นผู้ที่รู้จริงในเรื่องของกระบวนการการกำจัดยา นะฮะ นะ
ว่าเมื่อร่างกายรับยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรลงไปบ้างนะ
ถ้าตรงนี้ไปสอบถามอย่าใช้คำว่าอาจจะ
คำว่าอาจจะของของแพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยมันก็เป็นเพียงความเห็นของผู้ทำการรักษา
แต่ว่า ไม่ใช่เป็นผู้รู้จริงในเรื่องนั้น ค่ะ
เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
หรือเภสัชภาเลยนะฮะรับรอง
จริงก็ได้ทางเพศศาสภาอีกทางหนึ่งนะคะ
คุณหมอค่ะวันนี้เวลาค่อนข้างน้อยกลับขอบพระคุณก่อนนะคะ
แต่เดี๋ยวว่าถ้ามีประเด็นเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับทันตแพทยสภาดิฉันรบกวนคุณหมออีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เมื่อกี้ลองลองทวนเวลากันแล้วนะคะ
คือถ้าฆ่าชีวิตเอางี้มาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ

ถ้าต้องไปให้การกล้าฟันทงไหม
ว่าโคเคนกับแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณวรยุทธ์
มาก่อนเกิดอุบัติเหตุสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นรายการที่อาจารย์ออสอธิบายไป
แล้วอาจารย์ก็อธิบายว่าในตัวเอกสารของโรงพยาบาลตำรวจเอง
อธิบายด้วยซ้ำไปว่าถ้าเราจะคำนวณว่า
โคเคนกับแอลกอฮอลเนี่ยมาเจอกันในร่างกายคุณวรยุทธ์

ก็ดูในเอกสารตัวเดียวกันได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
หรือว่าระยะเวลาที่อยู่ในร่างกายด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่าคนที่ส่งมาเนี่ยเป็นคุณหมอ
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกหญิงเนี่ย
เป็นเพศรัชกรชำนาญการ

กิดจากการกินเหล้าพร้อมกับเสพโคเคนเนี่ยมันอยู่ในร่างกายได้นานถึงสิบสามชั่วโมง สิบสองจุดห้า นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เอาย้อนกลับ นะครับ สองชั่วโมงครึ่ง
มันก็คือก่อนตีห้าแน่นอนเพราะว่าชนที่ตีห้ายี่สิบ
และถ้าเอาคำบอกเล่าของแม่บ้าน
ก็บอกว่าเขาชนเสร็จเขาหนีเข้าบ้านเขาไปนอนเขาเมา
แต่ไม่ได้บอกว่าเสพโคเคน ตรงนี้ก็ชัดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการชุดที่จะฟื้นคดีเนี่ย
ผมมั่นใจว่าฟ้องในในกรณีโคเคนแน่นอน
ส่วนแม่บ้านอาจารย์ออสแนะนำคณะกรรมการไปแล้วว่า
ให้ดำเนินคดีด้วยก็คือมาตราหนึ่งเจ็ดสองแจ้งความเท็จนะครับ
เขาก็บอกแค่ว่าเขาอืมทำไมเท็จอะอาจารย์คะอ่าเขาบอกว่ามี
เขาบอกว่ากินเหล้าหลังหลังจากที่เมาหลังจากที่ เกิดอุบัติเหตุแล้ว เกิดอุบัติเหตุแล้ว ค่ะ
แต่ว่าตัวโคคาเอทิลีนก็คือกินมาตั้งแต่โน่นเลย

แจกให้หมดและแจกให้ครบ

วันนี้คณะกรรมการเขาก็ ทาบทาม
นะครับแล้วก็อาจารย์ก็ยินดีที่จะเตรียมเอกสารทุกอย่างให้
แต่ว่าดำเนินดำเนินการโดยใช้หลักวิชาการ
ถ้าถ้าที่ฉันถามแทนนะคะถามแทนพนักงานสอบสวน

ว่าโคเคนกับแอลกอฮอล์ที่ปนกันแล้วออกมาอยู่ในร่างกายคุณวรยุทธ์

คือตัวนี้จากเอกสารทางวิชาการยืนยัน
ความเข้มข้นของโคเคนที่อยู่ในร่างกายนะครับแล้วก็ถูกกำจัดออก
ในช่วงระยะระยะเวลา ไม่เกิน สิบสองจุดห้า ชั่วโมงเนี่ย
เป็นการยืนยันนะครับว่ามีการเสพโคเคนร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์
มันจะมาเสพแล้วดื่มคนละรอบไม่ได้
เช่น นะครับอาจจะมีการเสพช่วง ตีสี่ตีห้าแล้วก็มาดื่มเหล้าหลังชน

ซึ่งถ้ามันทำยากับแอลกอฮอล์มันก็จะเจอโคคาเอทิลีน

ทั้งตัวที่บอกว่าเกิดจากการเสพโคเคน
และตัวที่เกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับดื่มแอลกอฮอล์

มันไม่มีกฎหมายไหนที่บอกว่าเสพโคเคนแล้วขับ
มันไม่เข้าพรบจราจรมาตราสี่สิบสามวงเล็บสอง
เมาแล้วขับเออใช่อาจารย์น็อตก็บอกว่าเรากำลังคุยกันเรื่องหมา
แต่ว่าตำรวจไปคุยเรื่องแมว

เพราะฉะนั้นตัวที่จะฟื้นโผล่ขึ้นมาในการลื้อฟื้นคดี
ก็อาจจะเป็นเรื่องพรบยาเสพติดหรือไม่

เคยใช้เป็นยาชาในสมัยก่อน แต่ว่ามันมีฤทธิ์เสพติด จึงเปลี่ยนมาเป็นสารสังเคราะห์ที่ไม่มีฤทธิ์เสพติดเขาเรียกว่าลิโดเคนก็คือยาชาที่ใช้กับหมอฟัน ซึ่งตัวเนี้ยเมตาบอลิซึมในร่างกายก็ ค่ะ

ถ้ามีการยืนยันได้ว่าโคเคนเนี่ยมาก่อนอุบัติเหตุจริงเนี่ยนะคะแล้วร่วมกับแอลกอฮอล์ออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งด้วยจริงเนี่ยนะคะ
ฉันขอพูดถึงแค่โคเคนยังไม่รวมตัวที่กินกับแอลกอฮอล์นะ

วันนี้คุยกันไหมคะ คือวันนี้คุยครับ
แต่ถ้าคุณเสพไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือ

พูดง่ายคือให้มีโคเคนก็คือเข้าข้อกฎหมายพรบยาเสพติดอยู่แล้วยังไงก็โดน
นะครับก็คือตัวนี้มันหนีไม่พ้นเพราะมันอยู่ในเลือดมันอยู่ในร่างกายที่ตรวจเจอ
มันเป็นไปตัวอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทนายฝ่ายของเขาจะแย้งในเรื่องทางวิชาการ
ก็มีนักวิชาการหลายคนที่พร้อมที่จะช่วยตรงนี้
อาจารย์ออสเดี๋ยวสงสัยเราได้เจอกันอีกนะคะเรียนมีนัดกับหลายคนมากเลย
สมมุติเขามีการสอบคดีนี้กันใหม่โดยเฉพาะข้อหาที่เพิ่มเติมเรื่องโคเคนนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ออสก่อนค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้ยังคงต้องตามกันอีกยาวนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีที่จะทวงถามได้ว่าเราจะใช้มาตรฐานไหนกับคนในสังคมแบบเท่าเทียมกันทุกคน